สิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
สัปดาห์ส่งผลให้หลายประเทศทั้งไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างได้รับผลกระทบนะคะ
บางประเทศทุบสถิติอุณหภูมิที่สูงที่สุด
เป็นประวัติการค่ะเนื่องจากว่าความร้อนนั้นสูงมาก
อุณหภูมิในบางพื้นที่ของบังคลาเทศจีน อินเดีย ลาว เมียนมานะคะ
แล้วก็รวมทั้งประเทศไทยสูงกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ในเดือนนี้หลายครั้งมากที่พุ่งทะลุ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
ในขณะเดียวกันนะคะ ประเทศไทยก็ยังคงสร้างสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของปีนี้อีกด้วย
นักภูมิอากาศวิทยา และก็นักประวัติศาสตร์สภาพอากาศ มักซิมิเลียโน เออาเลลานะคะ
มีการขนานนามปรากฏการณ์นี้ว่า ปีศาจคลื่นความร้อนแห่งเอเชียอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ
ในขณะที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะทางการไทยได้มีการประกาศเตือนประชาชนทั่วประเทศ
รวมถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครด้วยนะคะที่ให้มีการหลีกเลี่ยงออกกลางแจ้ง
เนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดค่ะ ในขณะที่ประเทศของเอเชียหลายประเทศนะคะ
ความร้อนสูงค่ะทำให้ต้องมีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงขึ้น
กระทั่งทำให้ไฟฟ้าดับแล้วก็ขาดแคลนไฟฟ้า
อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ในจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ของประเทศไทย
สร้างสถิติใหม่ตลอดกาลนะคะ
โดยที่ตากเนี่ยอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียส
ส่วนเพชรบูรณ์คุณผู้ชมคะอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ซึ่งอุณหภูมิที่จังหวัดตากนั้นเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุด
เท่าที่เคยบันทึกไว้ในประเทศไทย
มีการทำลายสถิติเก่าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย
ขณะเดียวกันในเขตบางนาของกรุงเทพเองนะคะ
ก็มีอุณหภูมิที่สูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน
ตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ระบุว่าคลื่นความร้อนเนี่ยถือว่าเป็นการที่ร้อนแบบสุดขั้วระลอกล่าสุด
ที่มีการทำลายสถิติการใช้ไฟฟ้ามากกว่า สามหมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์
แซงหน้าสถิติเดิมนะคะเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วอีกด้วย
อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยยังคงพยากรณ์สภาพอากาศว่า
คุณผู้ชมทั่วประเทศไทยทุกภาคเลยนะคะ
ยังต้องเผชิญกับอากาศร้อนแบบนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนด้วย
ยังไงเตรียมรับมือกันหน่อยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ